มาต่อเอกในเหตุหนึ่งอุกอาจนะคะ
เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองหนองบัวลำพูค่ะ
เป็นพระลูกวัดอายุสามสิบห้าปีนะคะ
คือดื่มเครื่องดื่มชูกำลังที่มันมีแอลกอฮอล์
ดื่มไปสี่ขวดหลังนั้นหลังจากนั้นเกิดอาการมึนเมาค่ะ
คว้ามีดไปแทงเจ้าอาวาสอายุเก้าสิบเอ็ดปี
มรณภาพอยู่ในกุฏินะคะตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ก็คือพันตำรวจตรีสุเนธสรรสมบัติ
สารวัตรสอบสวนสพเมืองหนองบัวลำพู
รับแจ้งเหตุพระใช้มีดแทงกันนะคะ
เกิดขึ้นที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดพิชัยบวรบ้านนามะเฟืองตำบลนามะเฟืองค่ะ
ในที่เกิดเหตุพบคราบเลือดอยู่ข้างเสา กันศาสตร์ของหน้ากุฏินะคะ
ของพระอธิการศรีดาศรีละทโรอายุเก้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดพอเข้าไปในกุฏิ
ไปเจอศพของเจ้าอาวาสนะคะ
ถูกแทงสามแผลที่ชายโครงด้านซ้ายและข้อมือด้านขวาค่ะ
คือตอนแรกกู้ชีพเทศบาลนามะเฟือง
ก็พยายามจะช่วยเหลือชีวิตนะคะแต่ว่าท่านก็มรณภาพ
ในขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คืออดีตพระถูกชาวบ้านควบคุมตัวไว้ได้นะคะ
ก็คือพระวัญชัยแสงชาอายุสามสิบเอ็ดปี
พร้อมมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดและมีบาดแผล
ถูกชาวบ้านตีที่ศีรษะหนึ่งแผล
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจก็อายัดตัวไว้และสึกเรียบร้อยนะคะ
จากนั้นนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
อดีตพระวัญชัยให้การว่าตอนเช้าของวันที่เกิดเหตุ
บอกโยมแม่ว่ารู้สึกฉันพัฒนาหารไม่ค่อยได้
อยากจะให้โยมแม่ซื้อยาบำรุงพญานาคมาถวายสี่ขวด
จากนั้นพอได้ยามาสี่ขวดฉันในกุฏิหมดเลยค่ะสี่ขวด
ก็เกิดอาการมืนเมาเพราะในนั้นมันมีแอลกอฮอลนิดนึงนะคะ
จากนั้นมีอาการที่จำอะไรไม่ได้คลุ้มคลั่ง
คว้ามีดปลายแหลมเดินไปที่กุฏิเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสได้นอนพักอยู่ตรงจุดเกิดเหตุพอดี
ใช้มีดแทงเจ้าอาวาสและหลังจากนั้นชาวบ้านมาเจอพอดีนะคะ
รุมจับตัวไว้ได้เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า
อดีตพระวัญชัยอาจจะเกิดจากอาการเครียด
เพราะก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสเคยตำหนิและก็เกิดอาการทางจิตขึ้นมา
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ